มาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อยู่ในวงการบันเทิงเป็นนางร้ายมาเนี่ยประมาณหกปีแล้วของวิกหมอชิดนะคะก็
ถึงไม่ดังเปรี้ยงปร่างแต่ก็มีข่าวให้ได้ติดตามตลอดเลย

มีแต่ข่าวกับสาวหล่อสำหรับโมอามีนา

โมได้มีการเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ในช่อง

ทางช่องขอต่อมาห้าปีได้ไหมอะไรอย่างนี้

เพราะว่าโมก็ไม่ได้จะไปที่ไหนอะไรไงอยู่แล้ว

ชาตินี้ขอใช้ชีวิตคู่กับสาวหล่อเท่านั้น

ชื่อว่าพลอยคนนี้คบมาสามปีแล้วค่ะ

สอบติดเป็นนักบินเรียบร้อยแล้วนะคะ
นักบินก็เท่ด้วยไงแล้วหน้าตาเขาก็ดีนะงานนี้

กลัวจะไปเจาะแจ๊แอร์โฮสเตจสาวหรือเปล่า

ก็นี่ไงเราถึงบอกว่าอยู่ที่คนสองคนทำตัว
คือถ้าเขาอยู่สังคมเขาเราอยู่สังคมเรา

แต่ถ้าวันหนึ่งมันไปด้วยกันได้ก็ดีค่ะ
ก็ว่าโมก็โตแล้วเนอะอะไรอย่างนี้
เขาก็กำลังจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้ว

เขาก็จะยิ่งดื้อกับเราเพราะฉะนั้นก็ปล่อย

อันนี้เตือนใจใครหลายคนนะคะไม่ใช่แค่ว่า

บังเอิญหันไปมองคนนี้ดารานี่นะ

ขนลุกดี เขาห่วงเหรอเออ